กับเรื่องของฟ้าฝนนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นวินาทีที่ระทึกเหลือเกินฮะ
ปฏิบัติการช่วยสามชีวิตติดอยู่ตามน้ำติดอยู่ตามน้ำตก
แล้วน้ำตกเนี่ยน้ำป่ากำลังหลั่งไหลมาเลยฮะ
น้ำตกท่าลี่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ทั้งสามสามลายนะครับยังปลอดภัย

ช่วงนี้เจ้าหน้าที่กำลังโรยตัวด้วยเชือกลงไป
ไม่ทราบว่าใช่ไหมเพราะว่า
เพราะว่ารับแจ้งจากผู้มหาเหตุว่า
ทุกวันมีน้ำก็มาพอสมควร

คือเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากแต่ว่างานนี้สองหนุ่มหนึ่งสาว
หนุ่มหนึ่งสาวก็คือหนุ่มอายุสิบห้าหนุ่มอายุสิบเอ็ดกับสาวอายุสิบสาม
จริงมากันหกคนมาเล่นน้ำตกเฮ้ยเล่นน้ำตกได้เหรอ?
ตอนมาเล่นน้ำมันไม่แรงขนาดนี้ระหว่างนั้นเนี่ยน้ำป่าเริ่มไหลหลากมา
ไหลหลากมาหกคนกระจายเลยคนละทิศละทางสามคนรอดคือขึ้นฝั่งได้
อีกสามคนหนีน้ำหนีหนีไปยังที่สูงแต่พอไปที่สูงเออมันสูงจริง
แต่สูงแล้วมันไม่มีทางขึ้นแล้วเพราะว่ามันไปชนหน้าผาด้านซ้าย
และทางขวาเนี่ยคือน้ำไหลหลากมาทำยังไงอะยืนรออยู่ตรงนั้นสองชั่วโมงเต็ม
รอเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการโรยตัวลงไปช่วยครับ
เพราะดีว่าเหตุการณ์นี้สามารถช่วยสองหนุ่มหนึ่งสาวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
เหตุการณ์นี้นี่นี่อยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงนี้คือถ้าจะลุยน้ำมาน้ำพาไปแน่ฮะ
และทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็เป็นหน้าผาปีนก็ไม่ได้ตะไข้เพียบไปหมดเลย
คือถ้าหากน้ำป่าไหลหลากแล้วพัดไปไม่ได้จมน้ำตายนะฮะ
กระแทกหินตายเพราะหินผาเนี่ยเต็มไปหมดในพื้นที่ดังกล่าวนี้
เพราะดีมากเหตุการณ์นี้สามหนุ่มสองหนุ่มหนึ่งสาวปลอดภัยดี
หนุ่มอายุมากสุดในกลุ่มที่ติดแต่สามคนชื่อว่าน้องจักรพรรดิ
จักรพรรดิบอกผมเที่ยวที่นี่ตั้งแต่ผมยังอายุหลักห้าขวบหกขวบ
ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนคราวนี้หลอนแล้ว
หลอนและไม่น่าจะกล้ามาเที่ยวอีกในระยะเวลาอันสั้นฟังจากจักรพัฒน์ สองชั่วโมงครับ

มัน มัน มา ทีเดียวครับ มาทีเดียวเลย

ไปทั้งหมดหกคน ขึ้นมาได้สาม ครับ ครับ

ไม่ครับขึ้นมาก่อนน้ำครับ
แต่ยังเราเรายังไม่ขึ้นนะเนาะ ครับ

ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเราเรากลัวไหม กลัวกลัวยังไงว่าพูดให้ฟังหน่อย กลัวครับ กลัวเสื้อขาดครับ เอาแล้วเขาไม่มีป้ายปากแจ้งเตือนเลยเหรอตรงนี้ไม่ใช่อุทยานฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มี

ตกผาลี่ที่ผ่านพื้นที่ของหมู่บ้านดังนั้นใครจะเข้าใครจะออกเนี่ยค่อนข้างง่าย
นะครับจึงต้องมีการระมัดระวังตัวเองถือว่าเคราะห์ดีมากเหตุการณ์นี้สามชีวิตปลอดภัย